พระเอกหลายคนอยู่กับบ้าน

แล้วก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นหลากหลายอาชีพ

เป็นช่างค่ะคุณผู้ชมคุณติ๊กเจษฎาพรนะคะ
เป็นนายช่างประจำบ้านค่ะมือเป็นระวิงค่ะ
เดี๋ยวซ่อมฝักบัวเดี๋ยวติดเครื่องทำน้ำอุ่น
พอห้องน้ำเสร็จปุ๊บนะคุณผู้ชมก็ออกมาหน้าบ้านค่ะ
เจอราวตากผ้าอันเก่าเอามาขัดสนิมเนี่ยโอ้โหแกขยันมาก

ทำสีใหม่คุณผู้ชมเรียกว่าโควิดรอบนี้นะคะ
จากเจ้าป่าของเรากลายเป็นนายช่างไปเรียบร้อยนะคะ
พร้อมติดแฮชแท็กด้วยนะคะบอกว่าเจ้าป่าหาธรรมนะคะ
คือเอาจริงนะพอหมดโควิดปุ๊บเหมือนพี่ติ๊กได้บ้านใหม่

แต่ชื่นชมนะคุณพ่อบ้านสุดยอดไปเลย
เก่งมาก อันนี้จากพระเอกมาเป็นช่างมาดูพระเอกกลายเป็นเชฟบ้างดีกว่าค่ะ
โดมยังมีความสามารถเรื่องการทำอาหารด้วยนะคะ
คุณสามีเข้าครัวเสิร์ฟเมนูเด็ดทั้งนั้นคุณผู้ชม
เตรียมข้าวสวยไว้รอกันเลยนะคะ
เพราะกับข้าวฝีมือของพี่โดมเนี่ยแซ่บมารออยู่แล้วจ้า ค่ะ
ท่ามกลางสายฝนกระหน่ำ โควิดครับต้านโควิด หูน่ากิน
แต่ละเมนูนี่คือแซ่บทั้งนั้นอยากจะซดซะบ้าง
ผักกระเฉดไฟแดงงี้ เออยำลูกชิ้น

เห็นเมนูแล้วอยากจะถามน้องเมธันว่า
เอ๊ะระหว่างพี่โดมกับเมนูอาหารเนี่ยอันไหนแซ่บกว่ากันคะ
โดมค่ะพี่โดมค่ะ
ขอปิดท้ายนิดนึงละกันนะคะ

ณเดชนคุกิมิยะไงจ๊ะแฟนแบบคิดถึง

คอสตูมนะคะนิดนึงแล้วกัน
กอดผ้าขาวม้าโพกหัวแบบนี้
ชาวไล่นั่นแหละชาวสวนน่ารักขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ

คอสตูมน้อยเนี่ยนะแต่ว่ามาเต็มความหล่อนะคะ
สงสัยนี่แต่งตัวรอยเข้ากับผลงานใหม่ไปเลย
มนรักดอกมนรักหนองผักกะแยง

เออ น่ารักดีนะคะ
คือณเดชน์จะใส่อะไรมันก็ดูหล่อไปหมดดูออร่าไปหมดอะเนาะ